สวัสดีค่ะหมอไก่สวัสดีครับหมอไก่ครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ใสกันมาเลยในวันเสาร์แบบนี้นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ
ไม่ใช่ราศีแล้วนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของวันเกิด วันเกิด
คนที่เกิดวันไหนที่ดวงเนี่ยจะมีดีเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมีนาคมใช่ไหมคะ
นะคะดิฉันเนี่ยเช็คดวงมาทั้งหมดเนี่ยทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะ
พบว่ามีอยู่สามวันเกิดที่ดวงดีในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลย
งั้นจัดเลยครับ นะคะคนเกิดวันแรกนะคะก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์เหรอคะใช่ค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ
เรียกได้ว่าการเงินดีแล้วก็โดดเด่นมากนะคะ
ขอให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับทรัพย์เลย
อ๋อ เปิดรอเลย อ้าซ่าเลย ค่ะ เปิดเลยอ่าใช่ ใช่ค่ะ นะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้นะคะจะมีกระแสเงินสดเนี่ย
ไหลเข้ามาในกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง นะคะไม่ว่า คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อื ม
ทำการค้าการขายอยู่ในช่วงนี้นะคะการค้าการขายค่อนข้างที่จะราบรื่น
จะมีลูกค้าแบบตบเท้าเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
เรียกว่าคนค้าคนขายเนี่ยโอ้โหดียิ้มออกได้เลยนะคะ
ส่วนคนที่ทำงานประจำเนี่ยโอ้โหยิ้มได้มากกว่านั้นอีกยิ้มเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าดวงชะตาของเขานะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้
รายได้จากหลายช่องทาง แน่นอนว่าทางหลักก็คืองานประจำเนี่ย อืม
ได้อยู่แล้วนะคะแล้วถ้าในช่วงนี้ทำงานเสริมทำอาชีพเสริมไป
ด้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหดีอย่างมากเลยนะคะ
ก็คือเหมือนกับว่าจะมีรายได้เข้ามาเยอะเฮงคูณสองเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยทำงานพวกสายเทคโนโลยี
ไอทีหรือว่างานที่แบบต้องประยุกต์ต้องใช้ความคิดโอ้โหดีมากปัง
เหมาะมากสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วทำงานสายไอที
สายใช้ความคิดสร้างสรรค์ถูกไหมคะแต่ว่าอาชีพอื่น
สายอาชีพอื่นที่เกิดวันอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรเพราะ ว่าดวงการเงินของคุณช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะดีเหมือนกัน
ไปสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์แล้วมีคนเกิดวันอะไรบ้างคะที่ดวงดีเรื่องของการเงินในเดือนมีนาคม
อ่าก็คือคนที่เกิดในวันอังคารนะ คะ ใช่ค่ะ วัน อังคารค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะก็เรียกว่าในช่วงนี้ยังไงครับ
เป็นช่วงแห่งการโกยเงิน กอบโกยเป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้นะคะ โกยเงินกอบโกยเลยเหรอคะ
เพราะว่ารายได้เข้ามาแบบจัดเต็มนะคะแต่ว่ารายได้ส่วนใหญ่เนี่ย
อย่าไปหวังพึ่งจากต้นตะเคียนนะคะต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลัก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตัวเองนี่แหละดีที่สุด ใช่ค่ะก็คือรายได้ส่วนใหญ่เนี่ย
จะมาจากน้ำพักน้ำแรง การทำงานนะคะถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในวันอังคารทำงาน ค่ะ
พวกแนวอุตสาหกรรมสายงานโรงงานหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา
โอ้โหดีมากจะได้รับผลตอบแทนที่ดี แล้วไม่ได้ดีแค่นั้น ครับ ยังไง
ที่ถึงจุดพีคเนี่ยก็คือดวงเนี่ยมีโอกาสได้โชคลาภ ใช่ ได้โชคลาภ นะ อุ้ย มีโอ
กาดด้วยใช่ไหมคะ อาจจะพอหอมปากหอมคอ ได้ไหม นิด ใช่ค่ะ นิดนิดหน่อยหน่อย
ให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจนะ เออไม่ได้ บางคนไปเทหมดหน้าตัก ไม่ได้
เพราะว่าส่วนใหญ่ดวงการเงินที่มาจะเป็นเรื่องของการทำมาหากิน
เป็นหลักสำหรับคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะแล้วอีกหนึ่งวันล่ะ
หมอไก่ วันพุธ อ่าก็คือคนที่เกิดในวันพุธ ใช่ค่ะนะ
สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะเรียกได้ว่าโชคดีเซ็งลี่ฮ่อ
นะคะอ่าเซ็งลี่ฮอก็คือเหมือนกับว่าช่วงนี้งานดี ครับ
นะงานดีงานเยอะเงิน ก็เยอะนะคะ อาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเข้ามา อุ้ย อืม
เงินมันก็เลยพอกพูนตามมาด้วยนะก็เรียกได้ว่าดีมากนะคะ
ในเรื่องของการหาเงินเนี่ยดิฉันไม่ค่อยห่วงคนที่เกิดในวันพุธนะ
จะห่วงในเรื่องของการเก็บเงินมากกว่า เก็บเงินเหรอ
คือเก็บเงินไม่อยู่เหรอใช่ค่ะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงิน
เพราะว่าจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างเนี่ย
บางทีมันก็จำเป็นเช่นในเรื่องของแบบสมมติรถเนี่ย
บางทีข้าวของในบ้านเสียหายต้องซื้อมาใหม่ ครับท่อรั่วท่ออะไร อ่า คือมันเป็นเรื่องจำเป็น แล้วก็เป็นเรื่องหยุมหยิม
ใช่ค่ะนิดหน่อย แต่จำเป็นต้องจ่ายไป
ก็เลยทำให้ ไม่สามารถเก็บเงินได้ในช่วงนี้แล้วมันมีทางแก้ไหมคะแบบนี้หมอไก่ ถูกต้องค่ะ อ่าอ่า
ควรที่จะเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด ไม่ให้สดเหรอเอาแช่ตู้เย็นได้ไหมครับ
มันจะแข็งอะสิอันนั้น เอาเหรอต้องทำไงครับ อ่าก็อาจจะเก็บเงินในรูปแบบของพวก
ฝากไว้ในบัญชี อ่าใช่ ค่ะ ใช่ค่ะซื้อทองซื้อโอ้อ่า ซื้อ กองทุนอะไรอย่างนี้ได้ไหม
บางคนบอกว่าซื้อเป็นสลากได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันใช่ค่ะ
ลองเปลี่ยนดูแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือคนที่ต้องดวงดีในช่วงเดือนมีนาคม
แต่ยังมีคนที่ต้องระมัดระวังด้วยนะ ระวังด้วยเหรอ ต้องระวังในเรื่องของการเงินเลยนะคะ
ก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะลองสัมผัสกระเป๋าของตัวเองให้ดี วันศุกร์
มันจะยังไงมันมันสั่น สัก พักมันจะแห้งๆหรือเปล่า ยังไงคะ ฮะ มันจะสั่นพับพับพับพับ ใช่ อ่า
ก็คือเหมือนกับเงินเนี่ยมันพร้อมที่จะออกจากกระเป๋าได้ทุกเมื่อเลย
ในช่วงนี้นะคะควรที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี
ถ้าอยากจะซื้ออะไรต้องต้องระงับใจไว้ก่อน ดูรูปในมือถือไปก่อนครับ

ส่วนวันอื่นยังพอผ่านไปได้นะ

แต่ว่าวันนี้นะคะมีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินี
และได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าบอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ด

ก็คือจะเป็นเซ็ตเหรียญไอ้ไข่รวยคูณสอง
เหรียญไอ้ไข่รวยคูณสองไม่ได้หากันง่าย
แต่มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับไปวันนี้นะคะ
และผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตาของเราในวันนี้

คุณทัตติยาแสงวารินค่ะเกิดวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพัน
ถามมาเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและสุขภาพค่ะ

คือเขาเนี่ยเกิดในราศีพฤกษกในช่วงนี้ชาวราศีพฤกษกเนี่ยเขาเรียกว่าดวงขาขึ้น

ดวงชะตาเนี่ยค่อยดีขึ้นนะคะโดยรวมดวงชะตาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลย
อย่างในเรื่องของการเงินเนี่ยจะหาเงินได้เยอะ ครับ
ถ้าสมมุติว่าหวังในเรื่องของพวกโชคลาภแบบเงินทองเนี่ยมีโอกาสสมหวังสูงมาก
ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยในช่วงนี้เหนื่อยจริงไม่มีสแตนอิน

ถูกต้องค่ะนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ
อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้
แต่ว่าดวงเขาจะได้เพราะบุญเก่า
ก็คือในช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เนี่ยควรที่จะหมั่นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกน้ำหรือว่าช่วยเหลือคนยากไร้จะดีมาก
เสริมดวงเพิ่มไป ค่ะ แล้ว เรื่องของสุขภาพล่ะคะ ใช่ค่ะ ดีดี ดีดีดี อ่าสุขภาพเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆพวกปวดเมื่อยกระดูกอะไรพวกเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ นิดหน่อย ค่ะ
เคล็ดขัดยอก ทำให้เรารำคาญใจแต่ไม่ได้รุนแรง ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ เป็นอะไรที่อันตรายรุนแรงนะ คะและแต่วันนี้เนี่ยนะคุณทัตติยาคุณเป็นผู้โชคดีนะคุณได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปได้ไปแล้วคุณทัตติยาจะต้องทำยังไงคะหมอ ไก่ อ่า นะคะเดี๋ยวเวลาได้ไปนะคะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะมีเคล็ดลับวิธีการบูชาเนี่ยไปด้วยนะคะก็คือให้อยู่ในห้องที่สงบนะคะ แล้วก็ท่องคาถาบูชาไอ้ไข่แล้วก็อธิษฐานได้เลยหนึ่งข้อเท่านั้น สมหวัง แน่ๆ ค่ะ หนึ่ง ข้อ หนึ่งข้อที่อยากจะขอกับไอ้ไข่วันนี้นะคะผู้โชค